เป็นคดีให้เห็นกันบ่อยสำหรับการหลอกขายสินค้าทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าทางออนไลน์
ครั้งนี้สั่งซื้อเกมเพลย์สเตชั่นในราคา สองพันห้าร้อย บาท

ภาพสามมิติแจกันดอกไม้หนึ่งแผ่นเท่านั้นเอง

เกมเพลย์นี่สองพันบาทนี่ไม่ใช่แล้วนะคะ

หรือเป็นแผ่นฮะแผ่นเกมหรือเปล่า
โดยนางสาวพรพันธ์โพกุลอายุ ยี่สิบหก ปี

เดินทางไปโรงพักเมืองสมุทรประการ

หลังจากสั่งซื้อเกมเพลย์สเตชั่นสาม

แต่กลับได้แค่ภาพสามมิติมาแทน

ซึ่งเปิดให้บุคคลมาลงประกาศขายสินค้าฟรี
เห็นเครื่องเล่นเกมมือสองราคาถูก

มือสองราคาถูกเพียง สองพันห้าร้อย บาท

พร้อมกับโอนเงินไปให้เรียบร้อยแล้วครับ

สินค้าดังกล่าวถูกส่งมาที่บ้าน

ดีใจได้เครื่องมือสองจะเอามาเล่นเกม
ใช่เร็วจังเลย๑วันก็ส่งมาแล้วล่ะ

ระบุชื่อผู้ส่งว่าคุณอ้อย

ตัวคุณพรพันธ์แกะออกดู
ก็พบว่าเป็นเพียงรูปภาพจากกันดอกไม้สามมิติ
คุณพรพันธ์ก็งง

ภาพจากกันดอกไม้สามมิติเนี่ย
ก็เลยโทรศัพท์ไปที่เบอร์ของหน้าซอง

และอยากเตือนสำหรับคนที่อยากซื้อสินค้าผ่านโลกออนไลน์
อย่าเห็นเพียงแค่ว่าราคาถูกกว่าท้องตลาด
ไม่อย่างนั้นอาจจะถูกหลอกได้นะครับ
จากเครื่องเล่นเกมกลายเป็นเพียงแค่กระดาษใบเดียวเท่านั้นเอง
ก็เอาหลักฐานการโอนเงินมาให้เรียบร้อยเลยนะฮะ